คุณผู้ชมคะเหตุการณ์เนี้ยถ้าได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดจะชัดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีรถคันหนึ่งจอดอยู่หน้าบ้านนะคะบ้านอยู่ที่ปฐุมธานีค่ะ
แล้วอยู่ดีไฟลุกไหม้พลึบเลยอะค่ะ
คือทางเจ้าของรถเขาก็เลยไปเปิดดูกล้องวงจรปิด
รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถของเขาค่ะ
นี่ไงเปิดวงจรปิดดูเลยรู้เลยผู้ชายคนนี้มาก่อเหตุ
ตอนแรกเจ้าของรถเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าระบบไฟฟ้าระบบของรถเขาขัดข้องอะไรหรือเปล่า
จนทำให้เกิดไฟไหม้แต่ไม่ใช่ผู้ชายขากระเพลกคนนี้ค่ะ
เขาโยนถุงใส่น้ำมันเข้าไปก่อนแล้วก็เนี่ยไฟลุกเลยอะ
แล้วเดินขากระเพกขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หนีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ
คืนวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมคือลุงกับป้าที่อยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ
เขาก็มีแผลผู้พองจากไฟไหม้มีรอยถลอกที่ตัวด้วย ครับ
คุณวิรยุทธ์ปรานีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้เสียหาย
คุยกับคุณจุลาพรอายุสามสิบห้าเป็นเจ้าของบ้าน
เขาเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงระเบิดหนึ่งครั้ง
พอลงมาดูเห็นรถไฟไหม้
ตะโกนเรียกคนในบ้านให้หนีออกไปข้างนอก
แล้วก็ไปหยิบกุญแจรถแล้วก็ขับออกไปนอกบ้าน
คือเขาต้องขับออกไปนอกบ้านเพราะกลัวว่าจะลุกลามแล้วไหม้บ้านไงคะ

แกก็แบบกำกุญแจทั้งร้อนเพื่อที่จะเอาให้พ่อออกมากับเรา
แต่มันออกมาไม่ได้นี่ก็ออกไม่ได้

มันมืดไปหมดมองไม่เห็นก็เลย คว้าผ้าคุณหนูอะค่ะ
สองผืนไปจุ่มในน้ำในห้องน้ำก่อน

แล้วก็ควันมันเยอะก็เลยกลัวพ่อจะเป็นอะไร

จังหวะนั้นก็หยิบกุญแจรถที่จอดหน้าบ้านเนี่ย
มุดออกมาเพื่อที่จะมาเอารถเนี่ยออก
เพราะว่ากลัวว่ามันจะลาม
คือรอปภของหมู่บ้านเป็นคนบอกนะคะ
ว่ามันไม่น่าจะเป็นลักษณะที่ว่าอยู่ดี

จักรยานยนต์เหมือนขี่หนีอะ แล้วไปทางหน้าหมู่บ้านก็เลยเนี่ยค่ะครับ
เปิดกล้องดูก็เห็นภาพเนี้ย แล้วคุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนนี้ค่ะ
ที่เดินขากระเพลกคนนี้ค่ะ ชื่อว่าในดิวเป็นหลานของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
อ้าว แล้วในดิวป่วยเป็นโรคโปลิโอทำให้ขาพิการ อ่า
แล้วทำไมในดิวถึงมาทำแบบนี้คะเขางงเลยนะพี่อุ๋ย อืม
ทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันแล้วเป็นญาติของในดิว
ชื่อว่าในยศอายุสามสิบเขาบอกเขาดูภาพแล้วใช่เลยในดิวนี่แหละ
ที่เป็นคนก่อเหตุก่อนหน้านี้เคยอยู่บ้านหลังนี้มาสามปี
แต่ถูกพี่สาวภรรยาไล่กลับให้ไปทำงานที่อ่างทองเพราะนิสัยก็คือไม่ค่อยยอมทำมาหากินอะไร
คืนวันเกิดเหตุถามญาติที่อ่างทองว่าในดิวอยู่ด้วยไหม
เขาบอกในดิวไม่ได้กลับ แล้วขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านแถวนั้นด้วยนะคะ
ตำรวจกำลังตามตัวอยู่ค่ะ
คิดแล้วว่าเขาขโมยมาเพราะว่า ญาติฝั่งนู้นที่อ่างทองอะเขาโทรมาแจ้งว่าไอ้เนี่ยเอารถ ที่นู่นเขามาลักรถเขามา อ่าแต่แต่วันที่มันมาเราไม่รู้ว่าเออมันลักรถเขาเขามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย น่ะสรุปแล้วว่าเขาลักรถมาแล้วเขาแจ้งความหมดแล้ว แล้วไปทำทำไม เกิดไฟไหม้บ้านเขาขึ้นมาทำยังไง ค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้สพคลองหลวงขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะฮะ
เพราะว่าหลักฐานชัดเลยนะครับในดิวหรือว่าชื่อจริง
ฉัดชัยบัวอาจอายุสามสิบปีข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์นะครับ
ตอนนี้ติดตามตัวอยู่ ค่ะ